ตอนนี้ในโลกโซเชียลกำลังเรียกร้องให้มีการตรวจสอบนะคะ
ผู้ชายคนนึงเป็นคนขี่บิ๊กไบท์นะคะ
แล้วก็ไปเกิดอุบัติเหตุชนท้ายรถ
แต่ปรากฏว่าพอไปตรวจสอบประวัติการเคลมประกันของเขาเนี่ย

บางรายก็โดนนับล้านนะคะ
วันนี้เนี่ยทีมข่าวได้ไปคุยกับเขามาด้วยนะคะ
เดี๋ยวเรามาดูกันค่อยตามไปค่ะ
มันเริ่มมาจากผู้ใช้เฟซบุ๊คคนหนึ่งเนี่ย
เขาโพสต์เตือนบอกว่าเขาเจออุบัติเหตุ
ไบท์ชนท้ายรถส่วนตัวของเขานะคะ
แต่เป็นการเตือนภัยให้ระวังมิจฉาชีพนะคะ
พอตรวจสอบบริษัทประกันภัยกับตำรวจ
ก็พบข้อมูลตรงกันว่าบิ๊กไบค์คันนี้เกิดเหตุบ่อยนะคะ
ไม่ว่าจะชนรถเลี้ยวออกจากซอยออกจากปั๊ม
บางครั้งหนักสุดถึงขั้นแขนขาหัก
แล้วก็เรียกเงินหลายแสนนะคะ
แล้วหลายคดีเนี่ยจะเกิดขึ้นย่านรังสิตค่ะ
เช่นเดียวกันกับเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้ก็โพสต์นะคะ
เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยค่ะ
แล้วตั้งคำถามบอกว่าลักษณะแบบนี้คือการคุมรถไม่อยู่หรือตั้งใจชน
คุณผู้ชมดูไปพร้อมกันนะคะ
เนี่ยค่ะ รถยนต์คันหนึ่งค่อยเลี้ยวออกจากถนน
แล้วจังหวะนั้นมีป้าเข็นรถมาบังท้าย
รถตั้งลำแล้วเลี้ยวเลนกลางนะคะ
มอเตอร์ไซค์คันอื่นขับเลนขวาสุดเลี่ยงรถเลี้ยว
แต่บิ๊กไวท์บิ๊กไบค์เนี่ยอยู่เลนกลางตรงมาชนท้ายจนล้มลงอะค่ะ
นี่คือภาพที่เขาโพสต์แล้วตั้งคำถามบอกอันนี้คุมรถไม่อยู่หรือตั้งใจชน
คุณเบลซึ่งเป็นเจ้าของรถในคลิปเนี่ยนะคะ
เล่าบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นตอนเดือนมีนาคมที่ผ่านมา
ตอนนั้นไม่รู้สึกว่ามีรถชนเพราะคู่กรณีไม่ได้ใช้ความเร็ว
ก็ตอนคุยกันก็เหมือนคุยกันรู้เรื่องนะคะแต่ปรากฏเรียกค่าเสียหายเขาหนึ่งล้านหนึ่งแสนบาท
เนี่ยค่ะคู่กรณีเนี่ยแชทไลน์มาเรียกร้องค่าเสียหายตลอดเลย
แต่เขาก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของประกันจนมาทราบว่ามีรถคันอื่นโดนแบบเดียวกันเลย
คุณเบลตั้งข้อสังเกตบอกว่าที่น่าแปลกใจก็คือเรียกค่าเสียหายหนึ่งล้านหนึ่งแสนบาท
แต่สุดท้ายเนี่ยกลับยอมรับเงินรับค่าเสียหาย ห้าพัน บาทค่ะ
ไปฟังคุณเบลพูดถึงเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ
คือเบลหันไปมองเบลก็เห็นมอเตอร์ไซค์คันนั้นน่ะ บี เอ็ม คันนั้นน่ะ
เหมือนค่อยๆเข็นเขาอะมาจอดมาจอดข้างๆทางแล้ว
แล้วก็เหมือนมานั่งเบลได้ชนเขาหรือเปล่าหรือเขาชนเบลยังไงอะไรเงี้ย
ป้าเขาก็บอกว่าไม่นี่มันนิดเดียวเองนะเออไปเหอะไปเหอะรถมันติดมันไม่มีอะไร
แล้วเบลก็เลยไปถามเขาว่าเอ้ยน้องชนพี่หรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้ว
ตัวเขาเองอะเขาก็พูดว่าเออผมไม่ทันได้มองด้วยแหละผมมัวแต่มองซ้ายมองหา
มองขวาหันหาบ้านบ้านเพื่อนเหมือนประกันเขามันขาดมั้ง
เขาก็เลยมาบอกเบลว่าเขาปรึกษากับทนายเขาแล้ว
คือยังไงรถใหญ่ก็ต้องเป็นฝ่ายผิดพี่ต้องซ่อมรถให้ผมเขาพูดคำนี้
ค่าซ่อมรถอะหกแสนกว่า เนี่ยเขาเรียกประกันอะค่าซ่อมรถหกแสนกว่า
ใครจะไปจ่ายประกันมันก็ไม่จ่ายสิ และทีนี้พอไม่จ่ายเสร็จปั๊บ
มันก็เลยมาเรียกค่าเสียเวลา แล้วก็ค่าหยุดงาน สองถึงสาม เดือน
ค่านู่นนี่นั่นจีปาถะทั้งหมดล้านกว่าบาท ค่ะ
นี่คือคุณเบลนะคะกรณีคุณเบลเมื่อสักครู่นี้คุณผู้ชมเห็นกล้องวงจรปิดแล้วก็ลองพิจารณาดู
เป็นอย่างที่คุณเบลว่าหรือเปล่าจริงมีผู้เสียหายอีกหลายรายมากทีเดียวนะคะ
เดี๋ยวในไทยรัฐนิวโชว์คืนนี้ จะให้คุณผู้ชมดูในแต่ละกรณีซึ่งแตกต่างกันออกไป อ่า
แล้วมันก็มีบางอย่างที่มีเหมือนกันนะคะทีมข่าววันนี้ไปพบกับตัวแทนบริษัทประกัน
ที่บิ๊กไบท์คันนี้ไปยื่นเรื่องเคลมหลังเกิดเหตุก็บอกว่ายอมรับว่าพบความไม่ปกติ
เพราะว่ามีอุบัติเหตุเฉลี่ยแล้วสองครั้งต่อสัปดาห์อาทิตย์หนึ่งสองครั้งคุณณัฐพงศ์
แล้วเป็นแบบนี้เออเป็นแบบนี้มากว่าห้าปีแล้วอะค่ะโอ้ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่แบบ อันนี้เยอะเลยนะเฉลี่ยสองครั้งต่ออาทิตย์เนี่ยมากว่าห้าปี
คือแรกเริ่มบิ๊กไบค์คันนี้ก็ขี่รถชนพี่ชายชนรถพี่ชายตนเองแล้วก็ขี่ชนรถของภรรยา
หลังจากนั้นเริ่มขี่ชนรถคันอื่น ส่วนการแจ้งเคลมเนี่ยก็จะส่งซ่อมที่อู่แห่งหนึ่ง ครับ
เป็นอู่ที่จดทะเบียนถูกถูกต้องเลยนะคะแต่เขาบอกว่าพบว่าอู่เนี้ย
ก็มีชื่อของภรรยาคนขี่บิ๊กไบค์คันนี้ร่วมอยู่ด้วยไม่รู้ว่าตั้งอยู่ที่ไหนไม่พบสถานที่ตั้งค่ะ
ถ้าเราไปเจอเหตุอย่างนั้นแล้วเรามันยังไงกันเราจะทำยังไง
ค่ะขณะที่ผู้ชายที่เป็นเจ้าของบิ๊กไบค์เนี่ยนะคะก็บอกถ้าเราไปดูเนี่ย
บอกว่ามีรถมอเตอร์ไซค์หลายคัน

วันนี้ชี้แจงสั้นผ่านทีมข่าวนะคะ
ยืนยันบอกตนเองไม่ได้เป็นมิจฉาชีพค่ะ
ผมไม่ไม่ใช่พวกมิจฉาชีพนะครับ
แล้วก็จะขอปล่อยให้เป็นขั้นตอนของตามกฎหมายไปแล้วกัน
ค่ะจากข้อมูลของเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้เนี่ย
มีรายงานบอกว่าบริษัทประกันก็เตรียมส่งข้อมูล
ไปที่คอปภเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงการเคลมของเขานะคะ
ถ้าพบว่ามีความปกติผิดปกติ

ในเพจนี้ยังบอกด้วยนะคะว่า
พบข้อมูลว่าคู่กรณีจากอุบัติเหตุ
บิ๊กไบท์คันหนึ่งกว่า สองร้อย กรณี
สามารถตรวจสอบได้ผ่านสมาคมประกันวินาศภัย
มูลค่าความเสียหายรวมกว่า ยี่สิบ ล้านบาทค่ะ